มาติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
เริ่มต้นช่วงนี้เราจะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่หน่วยเลือกตั้ง
แห่งหนึ่งที่บางบัวทองนนทบุรี

เขาพาแฟนไปลงคะแนนเลือกตั้งท้องถิ่น

เป็นสามีของฝ่ายหญิงนะฮะมายิงความจริงแล้วเขาเป็น
อดีตสามีภรรยากันแต่ยังไม่ได้เลิกกันอย่างเด็ดขาด
นี่เป็นกล้องหน้ารถนะฮะ กล้องหน้ารถของผู้ตายนะครับ
จะเห็นว่าคนก่อเหตุเนี่ยไล่ยิงอย่างนี้เลยนะครับ
ทุกผู้ชมครับนี่ฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่
ริมถนนตรงข้ามหน่วยเลือกตั้งนะครับยิงเสร็จแล้วก็
เอาปืนเนี่ยเหน็บใส่เอวแล้วก็ไปขับรถของตัวเองเนี่ย
หลบหนีไปนะฮะสำหรับคนก่อเหตุนี่นะครับ
โอ้โห อุกอาจมากนะฮะเหตุการณ์นี้นี่ครับ
แถวนั้นคนเยอะค่ะก็เป็นหน่วยเลือกตั้งแล้วคนก็เห็นเหตุการณ์
ใช่ครับ คนได้ยินเสียงพลเมืองดีถ่ายภาพรถของคนร้ายเอาไว้ด้วยนะคะ
เขาบอกโอ้โหเห็นเหตุการณ์อุกอาจเลยถ่ายภาพเอาไว้เป็นหลักฐาน
โอ้โหเนี่ยคือสามคนที่ผ่านไปเนี่ยนี่คือตอนที่ออกมาแล้วหลังจากยิงนะฮะ
คนแรกที่วิ่งไปคือผู้ตายนะครับมือปืนเนี่ยวิ่งตามไปยิงต่อนะฮะ
ตอนที่เขาถูกไล่ยิงจากหน้ารถนะฮะแล้วมีผู้หญิงอะ
ดูนะฮะผู้หญิงเนี่ยก็คือคนที่พยายามเข้าไปห้าม นะครับ ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นภาพอีกมุมหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหนี่ฮะ
เป็นจุดตรงข้ามหน่วยเลือกตั้งที่หกตะบนบางครูรัฐตะบนบางครูรัฐ
อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีบ่ายเมื่อวานนี้ครับ
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตที่ท่านเห็นวิ่งไปคนแรกเนี่ย
ชื่อนายวศิลปนุษย์หลังนะฮะ ส่วนคนก่อเหตุนะครับ
ชื่อนายคุณัทอุ่นเปียหรือว่าในพบอายุสี่สิบ
มือปืนที่ใส่หมวกแก๊ปใส่แมสนะฮะ

นี่เป็นภาพความชุลมุนวุ่นวายหลังเกิดเหตุ
บ่ายเมื่อวานนี้นะครับ สุดท้ายผู้ต้องหาเนี่ยไปมอบตัวนะฮะ พฤกษาสามพฤกษาสาม
คือนายวศิลป์เนี่ย ตอนที่ถูกยิงเนี่ยวิ่งจาก ที่ตัวเองยืนอยู่ข้างๆรถอะ
วิ่งเข้าไปด้านในที่มีพวกร้านขายของค่ะนะฮะ
แต่ถูกไล่ตามไปยิงต่อสุดท้ายเสียชีวิต อยู่ที่ร้านด้านในนะครับ
ถูกยิงไปสี่นัด แฟนสาวที่วิ่งตามไปคือนางสาวสุพัตราแฟนของนายวศิน
และเป็นอดีตภรรยาของนายพบหรือว่านายคุณัท
คือเขาเลิกกันแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เลิกแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
ฝ่ายหญิงเขาออกจากบ้านมาแต่ฝ่ายมือปืนคือนายคุณัทเนี่ยฮะหรือว่านายพบเนี่ย
เขายังอยู่บ้านแม่ยายอยู่ เพื่อจะดูแลลูกนะฮะ นี่นะฮะมามอบตัวนะครับ
นายพบนะครับนายพบเนี่ยตอนก่อเหตุถือปืนออกมาแล้วก็
มองซ้ายมองขวาเอาปืนเหน็บกางเกงแล้วก็ขับรถออกไปฮะใช้เวลาก่อเหตุ
ประมาณสิบวินาทีครับ ขับรถออกไปไปบ้านพ่อของตัวเองนะครับ
อยู่ในบางบัวทองนะฮะ แล้วมามอบตัวสารภาพว่าก่อเหตุยิงนายวศินจริง
ทำไปเพราะความหึงหวง ที่เห็นนายวศินเนี่ยมาคบหาอยู่กับ
นางสาวสุพัตราภรรยาของตัวเองนะฮะนี่คือบ้านพ่อเขาที่เอารถคันนี้
หลังจากก่อเหตุยิงเขาแล้วก็มาจอดอยู่ตรงนี้นะครับ
วันนี้คุมตัวในพบผู้ที่ก่อเหตุยิงเขาเสียชีวิตไป
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพตรงจุดเกิดเหตุนะครับ
เป็นหน่วยเลือกตั้งในหมู่บ้านพฤกษาสาม ตะบนบางคูรัฐนะฮะ
นี่ฮะโอ้โหคนนี้มาดูเยอะเลยนะครับ
พลตำรวจโทอำพรบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
วันนี้ก็เดินทางมาคุมการทำแผนด้วยตัวเองนะครับเนื่องจากเป็นคดีอุกอาจนะฮะ
ไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยนะครับกลางวันแสกนะฮะคนก็เยอะพื้นที่ตรงนั้น
จุดแรกนะครับนี่เป็นจุด ที่ในพบขับรถเก๋งคันสีเลือดหมู
มาจอดประกบรถเก๋งฮอนด้าสีเทาของนายวศิลป์ผู้ตายนะฮะ
แล้วก็เดินลงจากรถมานะครับถือปืนมาแล้วจ่อยิงนายวศิลป์
ตอนที่เขากำลังเดินมาขึ้นรถยิงสองนัดนะครับ
แล้ววิ่งไล่ตามไปยิงอีกสองนัด นี่นะฮะ จุดที่จอดรถ
ประกบรถเขาแล้วก็ยิงก่อนที่ตำรวจคุมตัวไปทำแผน
พอยิงเสร็จเนี่ย ก็เป็นจุดที่ วิ่งตามเขาเข้าไป
ตอนที่เขาวิ่งหนีแล้วเข้าไปในร้านขายอาหารข้างทาง
ซึ่งตรงจุดตรงที่วิ่งตามเข้าไปเนี่ย
ผู้ต้องหาบอกว่าไม่ได้ไปยิงนะฮะ
คือยิงจากข้างนอกไปแล้วแต่ว่าวิ่งตามเข้าไปเนี่ย
บอกว่าต้องการไปดูผู้ตาย พอดูแล้วเห็นว่าเออ
หน้าตาเขาเป็นยังไงแล้วก็เขาก็นอนล้มฟุบไปแล้ว
ก็กลับมาขึ้นรถแล้วขับหลบหนีไป คือจนเขาสิ้นใจแล้วพี่ถึงตัดสินใจ
ช่วงที่ทำแผนเนี่ยครับ ผู้ต้องหาบอกว่าอยากขอโทษในสิ่งที่ทำลงไปฮะ
เขาอ้างว่าเขาทำไปเพราะบันดาลโทษะ ไม่ได้คิดไม่ได้เตรียมการล่วงหน้า
แล้วไม่เคยเห็นผู้ตายมาก่อนนะ
ก็ ฝากขอโทษไปยังครอบครัวผู้ตาย บอกว่าอยากไปขอเข้ามาศพ

ครับคุมตัวขึ้นรถ
แล้วก็นำตัวไปสอบปากคำต่อที่สพบางบัวทองนะฮะ

พลตำรวจโทอำพลเนี่ยบอกว่า
จากการสอบปากคำเบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องหานะฮะ

ฝ่ายหญิงเนี่ยเขาโทรมาหาแม่ตัวเอง

คือตอนนี้เลิกกันแล้วแต่ยังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาด
แต่ว่าผู้ต้องหานายคุณัทหรือว่าในพบ
เขายังอยู่บ้านแม่ยายอยู่มีลูกต้องดูแล
แต่ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเขาไปใช้ชีวิตอยู่ข้างนอก
ไปมีแฟนหม่งแฟนใหม่อะไรก็ว่ากันไปนะครับ
เพราะฉะนั้นตอนที่ นางสาวสุพัตรา
อดีตภรรยาของเขาโทรกลับมาหาแม่เนี่ย
ทำให้ในพบผู้ต้องหาอยู่ที่บ้านเนี่ยได้ยิน
ได้ยินว่า เดี๋ยวจะมาเลือกตั้ง จะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
นะฮะเมื่อวานนี้มีการเลือกตั้งท้องถิ่น
ทีนี้พอในพบซึ่งอยู่บ้านแม่ยาย
ได้ยินเสียงในการพูดคุยหรือว่าคงจะรู้เรื่องว่า
ภรรยาเนี่ยนางสาวสุพัตราเนี่ยจะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ก็เลยขับรถมาที่หน่วยเลือกตั้ง
เพราะรู้ว่าภรรยาเนี่ยจะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่นหน่วยไหนนะฮะ
พอมาถึงแล้วก็สบโอกาสขับรถไปประกบรถที่ ภรรยา เนี่ยนั่งมาอยากขอโทษครับ
แล้วก็ไปใช้ปืนยิงนายวศิลป์ที่มากับภรรยาของตัวเองจนเสียชีวิต
เรื่องต้นผู้ต้องหาอ้างว่าสาเหตุเกิดจากความหึงหวงนะครับ
เขาอ้างว่าอย่างนี้เขาบอกว่าเคยคุยกันแล้วจะแยกกันอยู่ก็ได้
แต่ขอว่าฝ่ายหญิงเนี่ย อดีตภรรยาของเขาเนี่ย ห้ามพาผู้ชายคนอื่นมาหยามเขา
ยามเขาก็คือห้ามพาเข้ามาในพื้นที่บางบัวทอง
ก็คือพื้นที่บ้านของตัวเขาเนี่ยนะแล้วก็ที่ทำงานของเขาด้วย
ที่ทำงานก็เป็นโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในพื้นที่กรุงเทพ
อันนี้ที่ผู้ต้องหาเขากล่าวอ้างนะครับทุกผู้ชมครับ
เขาบอกกับลูกไอ้หลานชายว่าเลิกกัน
เขาคบกันมาสามปี อยู่ด้วยกันเลยไหมครับ

เขาคุยกับป้าเขาก็ว่ายังไม่เลิกกันนะ
คือเขาจะเลิกผู้ชายไม่เลิก
เขาจะหย่าผู้ชายก็ไม่หย่าให้ คือ
นี่นะฮะนี่เป็นสิ่งที่ผู้ต้องหาเขากล่าวอ้างเอาไว้เบื้องต้นนะครับ

ท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทางครอบครัวนะฮะ
ของผู้ตายคือนายวศิลป์นะครับ
นิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะครับที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ในพิธีก็มีข้าวมีน้ำดื่มมีดอกไม้ปักทูบหนึ่งดอกนะครับ
ที่ถนนก็ปักทูบเอาไว้หกดอก
พระท่านก็มาสวดแล้วก็กรวดน้ำแผ่เมตตา
ให้กับนายวศิลป์ผู้ตายนะครับญาติญาติก็ยังโศกเศร้าแล้วครับ
ยิ่งมาเห็นพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยโอ้โห
ก็ได้แต่กอดกันปลอบใจกันให้กำลังใจกันนะครับ
เราได้คุยกับคุณป้านะฮะคุณป้าเนี่ย
คือป้าเนี่ยพักอาศัยอยู่บ้านเดียวกันกับนายวศินนะนะหลานชายนะครับ
ป้าบอกว่าเมื่อวานนี้ป้าก็มาดูศพหลานนะ ตอนที่หลานถูกยิงตาย
ก่อนหน้านี้หลานชายก็มีแฟนมาหลายคนนั่นแหละแต่ไม่มีลูกกับใคร
จนกระทั่งมาเจอเนี่ยแหละแฟนคนล่าสุดก็อยู่กินด้วยกันเนี่ยมาอยู่ที่บ้านเนี่ย
บ้านของนายวศินเนี่ยนะก็มาที่บ้านสักสองสามปีแล้วที่มาอยู่ด้วยกัน
คือรู้ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเขามีสามีเก่าแล้วก็มีลูกกับสามีเก่าสองคน
แต่ฝ่ายหญิงเนี่ยยืนยันว่าเขาเลิกเลิกหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ
หลานชายก็รักผู้หญิงคนนี้มากนะครับ อายุก็เยอะขึ้นด้วยนะ
ก็อยากจะสร้างครอบครัวให้มั่นคง ก็ไม่คิดเหมือนกัน
ป้าบอกว่าป้าก็อยากอโหสิกรรมให้ทุกคนนะนะ
เพราะยังไงก็ถือว่าหลานนี่ก็ไปสบายแล้ว
เขาบอกกับลูกไอ้หลานชายว่าเลิกกัน
คือเขาจะเลิกผู้ชายไม่เลิก

มึงอย่าอยู่มีความสุขอะไรกันแบบนี้

คุยแล้วป้าก็บอกอโหสิให้เขา

เขาก็ขอโทษขอโทษแล้วมันได้อะไร

แก้วมันก็ไปสบายแล้ว

จะสร้างครอบครัวกับคนนี้เลย

แก้วยังไม่มีอยากมาสร้างครอบครัวกับเขา
รักเขามากใครพูดก็ไม่เชื่อ
ญาติผู้ใหญ่พี่น้องอะไรพูดไม่เชื่อเลย
เขาดึงดันจนเป็นแบบนี้

แล้วผู้หญิงก็เคยบอกว่าผู้ชายอันตรายนะ
เขาก็ต้องเก็บความแค้นไว้ใช่ไหม แล้วมาหยามกันแบบมาอย่างนี้ไง มา
ที่เขาอะไรแบบนี้ใช่ไหมเขาก็คงทนไม่ได้คงเก็บไว้นานแล้วแหละ

บอกกับฝ่ายอดีตภรรยาไว้
ถ้าจะมีแฟนใหม่ผู้ชายคนใหม่ก็ห้ามพามาในพื้นที่บางบัวทอง
หรือว่าไปที่ทำงานเขานะอย่ามาหยามกันอะไรเนี่ยนะฮะ

บอกว่าก่อนจะเกิดเหตุเมื่อสามวันก่อนลูกมาที่บ้าน
บอกว่าเครียดนอนไม่หลับปวดหัวตัดเพราะเรื่องภรรยา
บอกว่ายังตัดใจจากภรรยาไม่ได้
วันเกิดเหตุตำรวจบอกว่า ภรรยาของผู้ต้องหาโทรกลับบ้านไปหาแม่
บอกว่าจะมาเลือกตั้งซึ่งขณะนั้นผู้ต้องหาเนี่ยอยู่ที่บ้านของแม่ยายด้วย
ก็เลยได้ยินนะครับ ก็เลยขับรถออกจากบ้านมานะครับ
ก่อนเกิดเหตุ สามสิบ นาที เท่าที่มีข้อมูลมานะครับจากการสารภาพด้วย
ผู้ต้องหาเนี่ยขับรถไปบ้านเพื่อนก่อนไปใช้หนี้เพื่อน
แล้วขับรถไปหน่วยเลือกตั้งก่อนลงมือก่อเหตุยิงนายวศิลป์
หลังจากก่อเหตุแล้วขับรถไปบ้านพ่อของตัวเอง ที่บางบัวทอง
แล้วตำรวจก็ตามไปนะฮะสุดท้ายก็ยอมมอบตัว
เราได้คุยกับ พ่อของเพื่อนในภพ ที่ก่อนก่อเหตุเนี่ยขับรถไปใช้หนี้เขา
วันนี้ไม่เจอตัวของเพื่อนเขานะครับได้เจอพ่อเขานะครับ
บอกว่าเมื่อวานนี้สักบ่ายสองนะ
ในพบก็ขับรถมาที่บ้านมาถามหาลูกชายบอกว่าจะมาใช้หนี้
หนี้อยู่สองพันแต่ลูกไม่อยู่ลูกไปทำบุญ
นะในพบก็ฝากเงินเอาไว้ให้แล้วก็บอกว่าเครียดนะ
สีหน้าท่าทางดูก็ไม่ได้แปลกอะไรมากนะครับ
ปกติในพบก็หน้านิ่งอยู่แล้วนี่พ่อของเพื่อนบอกนะครับ
แล้วก็เป็นคนที่ยิ้มเก่งพูดเพราะไม่เคยมีปัญหาทะเลาวิวาส
แว้งอะไรกับใครเป็นที่รักของเพื่อน
ก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอาจจะกดดันจากเรื่องชีวิตหรือยังไรนะฮะ
ถึงตัดสินใจก่อเหตุในครั้งนี้
เขายืมตังค์ลูกชายผมไปเขาก็ เอามาคืน เหลือเพลินลูกชายไม่อยู่ แต่เขาก็พูดว่าเครียดเครียด ว่าพ่อไปแล้ว เขาพูดแค่นั้นแป๊บเดียวไม่ถึงครึ่งชั่วโมงมั้ง
เร็วมากมันก็ยังงงเหมือนกันว่าทำไม เขาก็ยังยิ้มยิ้มพูดเขาก็ยิ้ม แล้วก็ขับรถไป

ไม่นานแป๊บเดียวก็ได้มีข่าวแล้ว

ไปที่บ้านแม่ของ

เขาอยู่บ้านแม่ยายค่ะนะก็คอยรับส่งลูกไปโรงเรียนแต่ฝ่ายหญิงเนี่ย
กลับมาที่บ้านนี้ เมื่อเดือนมกราคมยังเห็นผู้ต้องหากับ นางสาวสุภัตราไปรับลูกที่โรงเรียนอยู่ด้วยกันเลยนะ
แต่ก็ยัง คือก็ยังคิดว่าทั้งคู่อาจจะยังไม่เลิกกันหรือยังไรเนี่ยนะ
เดียวกันนะครับตำรวจแจ้งข้อหากับในพบหรือว่านายคุณนัทนะครับ
ท่านผู้ชมครับ นี่คือข้อหาที่ถูกแจ้งณขณะนี้นะครับ
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนนะฮะ มีข้อหาเรื่องของอาวุธปืนนะครับ
นี่นะฮะสามสี่ข้อหานะครับพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัด
นนทบุรี โดยจะคัดค้านการประกันตัวนะครับ
เนื่องจากเป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญและเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะอย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไปว่าตัวผู้ต้องหาบอกว่า
เขาก็รู้สึกผิดอยากจะขอโทษทางฝั่งครอบครัวของผู้เสียชีวิต
อยากจะไปขอขมาศพแต่ว่าทางครอบครัวของผู้เสียชีวิต
โดยเฉพาะคุณแม่เมื่อวานนี้ที่ให้ดูภาพคือ
คุณแม่ร้องไห้แทบเป็นลมเดินไม่ไหวต้องประคอง
คุณแม่ถามตลอดเลยว่ามายิงลูกแม่ทำไมมายิงลูกแม่ทำไม
แม่ก็เลยบอกว่าไม่ต้องมาไม่ต้องมาขอขมาศพ
อันนี้คือภาพเมื่อวานที่คุณแม่ไปดูศพลูกอะค่ะ
คุณแม่คือร้องไห้ตลอดเวลาแล้วก็จับศพลูกแบบนี้
แล้วคุณแม่พูดประโยคเดียวซ้ำว่ามาฆ่าลูกแม่ทำไม
มาฆ่าลูกแม่ทำไมคือญาติต้องประคองแม่เดินไม่ไหวเลยนะคะ
วันนี้แม่ก็เลยบอกว่าไม่ต้องมา ไม่ต้องมาขอขมาศพลูกแม่
แต่ถามว่าอโหสิกรรมไหมอโหสิกรรมให้นั่นแหละแต่ไม่ต้องมาค่ะ
คุณแม่เอมอ่อนคุณแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะ
บอกว่าอโหสิกรรมให้จะได้ไม่ต้องติดค้างกัน
แต่ไม่อนุญาตให้ผู้ก่อเหตุมาขอขมาศพลูกแม่
ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ได้ให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึง
เป็นตัวแทนครอบครัวไปรับศพของผู้เสียชีวิตนะคะ
ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่กรุงเทพ
แม่ก็เลยบอกว่า เรื่องของผู้หญิงเนี่ยที่เป็นแฟนใหม่ของลูกชายอะนะ
แม่ก็เคยเตือนนั่นแหละเคยเตือนตลอด
แต่แม่ไม่เคยปิดกั้นไงเรื่องของการคบหากันแม่ไม่ปิดกั้น
เพราะว่าลูกชายแม่ก็โตแล้วแต่แม่ก็ไม่คิดว่าลูกชายแม่จะมาเสียชีวิต
เพราะสาเหตุของความหึงหวงแบบนี้
แม่มองว่ามันโหดเยี่ยมเกินไป มันโหดร้ายมาก
ทำไมไม่คุยกันดีทำไมต้องมายิงลูกแม่
คือถ้ายิงนัดเดียวเนี่ยเออแม่อาจจะมองว่าโมโหจริงบันดาลโทษะยิงนัดเดียว
แต่นี่คือยิงซ้ำ คือยิงซ้ำจนลูกแม่เสียชีวิตอะ
แม่ก็เลยอยากจะฝากเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
ว่าทุกคนต้องมีสติ ถ้ามีสติมันจะไม่เกิดความสูญเสียแบบนี้
เพราะเหตุการณ์นี้มันสูญเสียกันหมดทุกฝ่ายค่ะ
แล้วแม่ก็ไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์เลวร้ายแบบนี้กับใคร

ลูกแม่ต้องมาเจอกับเรื่องเลวร้ายแบบนี้นะ

เลยทำให้ลูกแม่ตาย

แล้วก็มีข้อความบอกว่าหลับให้สบาย
ไปสู่พบภูมิที่ดีนะลูกชายแม่
แม่รักลูกแก้วของแม่นะ

แม่ก็บอกว่าถึงจะไม่ค่อยบอกรักกัน

จะประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดรวกบางบำรุสามคืน

คือมาถึงก็เอาปืนไปไล่ยิงเขา
แบบที่เขาไม่ได้มีโอกาสที่จะปกป้องอะไรตัวเองเลย
ใช่แล้วแม่ก็มองว่าถ้ายิงครั้งเดียว
แม่ก็ยังมองว่าลูกชายแม่ยังมีโอกาสรอด
แต่นี่คือยิงซ้ำแล้วเห็นภาพในกล้องวงจรปิดคนเป็นแม่หัว